ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะไปประมูลทุเรียนกันสักที
และรอบนี้เนี่ยราคาแต่ละลูกเนี่ยเราก็ไม่กล้าประมูล
แต่ละลูกราคาหลักแสนฮะ และงานนี้ใหญ่ โอ้โห
ใหญ่ขนาดไหนเอาแค่ห้องประชุมห้องประชุมช้างใหญ่แม่
แหมช้างใหญ่ ใหญ่ยังใหญ่แรกสองใหญ่ก็คือ
ท่านผู้ว่ามาเองฮะผู้ว่าสุวพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
มานั่งเป็นประธานงานนี้เองฮะนี่คือสองใหญ่
กับงานประมูลทุเรียนที่ยิ่งใหญ่ครับจัดประมูลมาแล้วครั้งหนึ่งนี่
ครั้งย่อยนะครั้งนี้คือครั้งจริงครับมีการประมูลทุเรียนเนี่ย
จากหลายสวนในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ใช่ภูเขาไฟปะไม่ใช่
หมอนทองนี่แหละแต่มาปลูกในพื้นที่สุรินทร์
รับรองถ้าใครได้กินนะหวานฉ่ำ ไม่แพ้ในพื้นที่ของทางภาคตะวันออกเลย
ไปไปมามีการประมูลเรียบร้อยบางลูก สองหมื่น
บางลูกห้าหมื่นกว่าบางลูกหกหมื่นเจ็ด
บางลูกหลักแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทฮะ

ให้กับคนที่ประมูลเลยอะดูมาดูไปสุดท้ายแล้ว
ได้เงินกว่าห้าแสนเงินห้าแสนเข้า ราชการหรือเปล่า
เอาไว้นี่ฮะเป็นการซื้อรถรับบริจาคโลหิต
รับบริจาคเลือดนี่การกุศลล้วนครับ

พี่ต้นพี่ควรจะต้องไปประมูลกับเขาด้วย
ลดความอ้วนช่วงนี้ ไม่อยากจะไปไหนแล้ว เออ
ไม่อยากทำบุญเหรอคะ ไม่อยากเสียเงิน ถ้างั้นต้องต้องปุ้ยแล้วล่ะ
ก็ทำเองสิ เชื่อว่าถ้าเงินขนาดนี้ถ้าน้องปุ้ยซื้อมานะ
ก้านกับเปลือกก็ไม่เหลือน้องปุ้ยกินเรียบ
เต็มที่เลย ไม่พี่เอาพี่ดีกว่าพี่นิสัยรวย

เออฉลาดกันขนาดนี้ งั้นไป ค่ะ